อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันใน
รู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้ววันนี้เช้าวันอาทิตย์
วันที่สดใสอากาศดีเลยคุณผู้ชมก็ต้องออกมาออกกำลังกายกันสักหน่อย
แต่จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะในวันนี้อาจจะมีฝนตกได้
โดยเฉพาะภาคใต้ส่วนตอนบนอย่างภาคอีสานภาคเหนืออาจจะหนาวหน่อยนะคะ
อุณหภูมิลดลงหลายองศาเซลเซียสเลยทีเดียว
งั้นดูข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา
สีเขียวแบบนี้แสดงถึงอุณหภูมิที่ค่อนข้างต่ำนะคุณผู้ชม
อุณหภูมิไม่เกินยี่สิบองศาค่ะโดยเฉพาะตอนบนของประเทศไทยนะคะ
ตอนนี้อุณหภูมิจะลดลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเลยนะ
ส่วนภาคอีสานนะคะรวมถึงภาคกลางตอนล่างเนี่ยนะคะ
จะมีอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศา
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา
ขณะที่ภาคใต้นะคะจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยพัดมา
จึงทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนเยอะหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นแล้วเนี่ยแนะนำว่าสุดสัปดาห์แบบนี้
อย่าเพิ่งออกเดินเรือหรือว่าไปท่องเที่ยวเลยนะคะ

จากวันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
สภาพอากาศโดยรวมของประเทศไทยเป็นอย่างไรกันบ้าง

ช่วงเช้าจนถึงช่วงสาย

แล้วก็จะรู้สึกหนาวเย็นได้ช่วงดึกนะคะ
ส่วนยอดดอยอากาศหนาวจัดเลยทีเดียวค่ะ

อุณหภูมิต่ำสุดราวห้าถึงสิบสามองศาเซลเซียสนะคะ
ดังนั้นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
สวมใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นอยู่เสมอ

เพราะว่าไม่ได้ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น

อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส

ดึกถึงเช้าอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบประมาณยี่สิบองศา
ไม่มีฝนนะคะกลางวันแดดดีค่ะ

ใช้ถนนในช่วงเช้าหน่อยจะมีหมอกนะคะ
ควรเปิดไฟตัดหมอกและขับรถอย่างปลอดภัย
และให้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นด้วย
ส่วนภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมจะมีฝนนะคะทั้งสองฝั่งเลย
ฝนตกประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
แต่เตือนหน่อยค่ะสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวทะเล

โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงสองเมตร

ส่วนพื้นที่รุ่มต้องระวังอันตรายจากฝนตกสะสม

ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

อุณหภูมิโดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิจะลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วประมาณ สองถึงสี่ องศานะคะ กลางวันแดดดีฤดูหนาวเนี่ย
ฟ้าจะมืดไวสว่างช้าดังนั้นเนี่ยวางแผนชีวิตกันให้ดีบางทีเราอาจจะคิดว่ายังเช้าอยู่นะคะจริงๆอาจจะสายแล้วก็
นี่คือสภาพอากาศโดยรวมของช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวมาเช็คกันใหม่เพราะดูเหมือนว่า
ใครที่รออากาศหนาวอยู่เตรียมพร้อมร่างกายให้ดี
เพราะฉะนั้นออกมาออกกำลังกายดีกว่า
แอโรบิกกันหน่อยเพื่อความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องวัยและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
โดยเฉพาะน้องหัวชมพูคนนี้แหมพร้อมจริง
ไปก่อนนะคะเต้นกันก่อนสวัสดีค่ะ